ประตูเปิด คนดูก็ทยอยเข้ามาจับจองที่นั่งพร้อมกับเก้าอี้ส่วนตัว เราไปถามความรู้สึกของคนดูกันดีกว่าว่า เขารู้สึกยังไงบ้าง
กับคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับ
เวลาเปลี่ยนไปชั่วโมงกว่านะครับ

มันลักษณะผมเหมือนอยากจะเป็นแมงเม่า

คนหลักหมื่นจะต้องมาอยู่ที่นี่
ที่อำเภอน้ำยืน

ดูสิว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน

เฮ้ยมันมีใหญ่กว่านี้ไหมไป

มาจากหนองประดุกเกาะขามครับ

ทำไมต้องดูครับ ชอบครับชอบศิลปินครับ

พี่ ราคายี่สิบบาท

โอ้โหถ่ายขนาดนี้เลยครับ สำหรับ
คุณครับช่วยยืนหน่อยยืนหน่อยครับเมื่อกี้แอบเห็น
เดี๋ยว นี่คืออะไร มันคืออะไรครับเนี่ย ทำไมมันมีรูอะ

สิบครับ อ่าก็ภาคภูมิใจมากครับ เพราะว่าอาจจะเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้
นี่เป็น เวทีใหญ่เลยใช่ป่ะ เรา ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นลูกทุ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ภูมิใจเลยนะ เวลาขนาดที่เต้นเราเป็นยังไงปีนี้เป็นปีแรกหรือ หลายปีแล้วภูมิใจ มากครับเป็น

สนุกครับ เวลาซ้อมเวลาซ้อมปีนี้พวกเรามีน้อยมากครับ ซึ่งครูเทียมเป็นคนที่ทำโชว์
ครูเทียมทำโชว์เองด้วยแล้วเวลาขึ้นโชว์แบบนี้คอนเสิร์ตใหญ่ด้วยเพียบพร้อมชุดเชิ้ตต่างๆมันปลุกไฟในตัวเราไหมใช่ครับครูเทียมทำโชว์เองทุกอย่างเลย

สวัสดีครับผู้หญิงมีหนวดใช่ไหมครับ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

ขอพลังในสิ่งของอำนาจความสำเร็จทุกอย่าง
แล้วก็รวมไปถึงอ่าอ่าประสบการณ์ด้านหน้าเวทีการแสดงของแม่ผึ้งนะครับ

ครับผม ตกใจหมดเดี๋ยวพี่ไปดู

สวัสดีครับนี่น้องๆจากราชภัฏปะครับ
นี่ยังชุดนักศึกษาอยู่เลยใช่ไหมฮะนี่ชุดนักศึกษา

โอ้โห ใครป่วยเยี่ยมเลย
โอ้อาจารย์คุณเมย์ อาจารย์สวัสดีครับนี่อาจารย์จากราชภัฏเลยใช่ไหมครับ

อาจารย์จากราชภัฏอะไรนะอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
เป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อ๋อฮะ
สาขาวิชานาฏศิลป์และการละครค่ะ อ๋อ

คือตรงที่ว่าดูแลเราอย่างดี แล้วก็เด็กเราได้ประสบการณ์อย่างมีคุณค่ามาก
ในการเรียนสาขานาฏศิลป์และการละคร
ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสในวันนี้ค่ะ
เรียนจาก ประสบการณ์โอ้ โห นี่ คือนี่ เรียนจากประสบการณ์ ตรงสุด ยอดกว่าใน ห้องเรียนค่ะ
คือสุดยอดมากนะอาจารย์ แล้ววันนี้ทางด้านศิลป์ของอาจารย์มาสอนมามามาโชว์อะไรครับ ค่ะ อืมอ่า
ของเราจะเป็นโชว์ทางด้านวัฒนธรรมเปิดหัวการแสดง

ด้วยการเอางานวัฒนธรรมทางอีสานมามานำเสนอแก่เวทีแห่ง นี้ค่ะ อาจารย์ราชภัฏ

จัดเต็มค่ะนักศึกษาเรานี่ก็
คนที่มาวิ่งบนเวทีนี้ใน

ขอเสียงชาวราชภัฏอุบลหน่อยแล้ว
ผมนี่ขอเกาะติดขอบเวที
เพราะที่แน่ๆเก้าอี้งานนี้หมด

พื้นที่ยืนก็แน่นไปด้วยผู้ชมที่มารอให้กำลังใจ
และรอคอยการแสดงโชว์ศิลปินในดวงใจของพวกเขากันอย่างหนาแน่น